กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมปีใหม่จริงแล้วไม่อยากนำเสนอข่าวสลดเลย
แต่ว่าขออนุญาตต้องนำเสนอจริงนะคะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่
อำเภอพะโต๊จังหวัดชุมพรนะคะคือปีใหม่ช่วงเขาดาวเนี่ย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เขาก็จะรวมญาติกันถูกไหมคะ
เคยโหดค่ะใช้โอกาสนี้แหละใช้ปืนกระดำยิงญาติญาติ

แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเอง
เสียชีวิตกะว่าจะมีหนีความผิด
นี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ตำรวจเขาทราบเหตุ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแบบนี้นะคะ
คนก่อเหตุก็คือนายสุชีพสอนสังอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ไปก่อเหตุยิงแม่ยายญาติรวมถึงลูกชาย
แล้วก็ลูกสาวในไส้ของตัวเองด้วยนะคะ
ก่อนที่จะใช้ปืนกระบอกเดียวกัน
จ่อขมับปลิดชีพตัวเองรวมแล้วงานนี้
เสียชีวิตเจ็ดศพด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักในตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรค่ะ
ช่วงสายที่ผ่านมาในวันนี้นะคะที่สำนักสงฆ์ปฏิมะ
บรรดายญาติพี่น้องครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ก็นำศพนางงุดอ่อนมุกอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
นางสาวพระกามาศอ่อนมุกอายุสี่สิบเจ็ดปี
นางรัชพรอ่อนมุกอายุห้าสิบปี
เด็กหญิงชะนันทิดาสอนสังอายุหกปี
เด็กชายกสิเดชสอนสังอายุเก้าปี

คือเป็นแม่ยายเป็นพี่เมีย
แล้วก็เป็นลูกชายลูกสาวของคนก่อเหตุมือปืนเนี่ยนะคะ
ญาติได้นำทั้งห้าศพมาเตรียมรดน้ำศพช่วงสายที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพท่ามกลางบรรยากาศ
ก็แน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็งานนี้ก็มีเพื่อนบ้านมาร่วมงานกันเยอะนะคะ
ส่วนอีกสองศพก็คือศพของนายวิจิตร
เป็นคู่เขยกับมือปืนเนี่ยนะคะ
ญาติได้นำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดวัดน้ำผุด
ตำบลวังใหม่อำเภอเมืองชุมพร
ส่วนศพของมือปืนคนก่อเหตุก็คือนายสุชีพ

เพื่อรอญาติมารับกลับไป
เพ็ญกุศลที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ขณะที่นางหีดนาคลอดอายุหกสิบสามปี
พี่สาวของนายวิจิตรบอกว่า
ปกติน้องชาย กับมือปืนผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นคู่เขยกันทั้งคู่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ผู้ตายยังโทรศัพท์มาพูดคุยกันอยู่เลยค่ะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นคนพูดจาภัยร้อ
น้อมถ่อมตนชอบช่วยเหลืองานสังคม
แต่มีประวัติเคยติดคุกมาแล้วนะคะ
เมื่อออกจากคุกก็อยากจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดี
แต่อาจจะมีปัญหากับญาติฝ่ายภรรยา

ส่วนภรรยาก็ไปอยู่ที่อื่นคือเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน ค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดอาการเครียด
แล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นค่ะ
ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันไม่รู้